มาที่คนสวยปังดังข้ามคืนค่ะอย่างแอนโทเนียโพซิลนะคะลูกครึ่งไทยเดนมาร์ก
มงกุฎนี้เมืองไทยรอคอยมา สิบเอ็ด ปีเลย
คุณผู้ชมค่ะ ใช่ค่ะก็เป็นสาวน้อยวัยยี่สิบสองปีนะคะที่คว้ามงกุฎมาได้โดยสำเร็จค่ะ ครั้งแรกเลยเนาะ
โดยวันก่อนค่ะน้องแอนนะแวะมาเยี่ยมบันเทิงไทยรัฐค่ะ
พร้อมมงกุฎเพชรสิบล้านบาทเลยนะคะ
มีมูลค่ามากเลยโดยเผยว่าชีวิตเปลี่ยนจากหน้ามือเนี่ยเป็นหลังมือ
แล้วเธอก็สนใจงานในวงการนะคะ

กลับบอกขอโฟกัสเรื่องงานไว้ก่อนละกันนะพี่
คนรู้ใจก่อนหน้านี้ก็ขอพักไว้ก่อนดีกว่าค่ะ
ตอนนี้ก็โสดโสดจ้า
เหมือนแบบความฝันในดรีมเลยอะค่ะ
แอนไม่ได้คิดว่าแอนจะมงลง
เหมือนที่ทุกคนหวังไว้ให้แอน
เลยกำลังก็ตื่นเต้นอยู่ค่ะตอนนี้
หลายคนชมบอกว่าน้องแอนสวยมาก
หน้าเหมือนดาราฮอลลีวูดอะไรอย่างนี้
เหมือนแบบแนวแบบอิตาเลียนลูกครึ่งอะไรอย่างนี้ค่ะ
ใช่แอนเป็นลูกครึ่งไทยเดนมาร์คค่ะ

อยากลองละครบ้างอยากลองร้องเพลงบ้าง
นางแบบถ้ามีโอกาสทำอะไร
ก็อยากได้ทำด้วยค่ะ

ขอทำภารกิจให้เต็มที่มากกว่าเพราะตัวเองมีหน้าที่ที่ต้องทำนะคะ
ส่วนก่อนหน้านี้นะน้องเคยเข้าวงการแบบเฉียดมาก่อนนะ
นิดนะคะเป็นการประกวดนางแบบรายการชื่อดังนะ
ตอนนั้นน้องโดนบูลลี่หนักมากเลยนะคะ
อ้วนบ้างละไม่สวยบ้างละ
ฟันอะโอ้โหทำไมข้างหน้ามันออกมาขนาดนั้นบ้างล่ะ
แต่ละคนคอมเมนต์รุนแรงมากแต่เธอก็ฝ่าฟันอุปสรรคมาได้นะคะ

คือบอกว่าพอมงลงทุกอย่างมันเปลี่ยนไปเอางี้ดีกว่า
ที่น้องเคยเข้าประกวดตอนนั้นเนี่ยไม่มีความโดดเด่นไม่มีออร่าถ้าพูดกันตรงนะคะ
คุณดูภาพนี้ แล้ววันที่มาไทยรัฐเราอะบอกเลยนะว่าผอมลงหุ่นดีมาก ค่ะคุณ
ทุกอย่างมันดูลงตัวเพราะฉะนั้นเนี่ยคนเราเนี่ยมันสามารถพัฒนากันได้
ให้ดูตัวอย่างน้องแอนเอาไว้แล้วอีกหลายหลายคนนะคะ

ใครที่รู้สึกว่าตัวเองกำลังอ้วนหรือมีอะไรที่ไม่ดี
คนเรามันสามารถเปลี่ยนแปลงกันได้นะจ๊ะ